เมื่อวานนี้ทางครอบครัวรวมไปถึงพี่น้องในวงการบันเทิง
เดินทางไปร่วมส่งคุณอามานพสู่สัมปรายภพที่วัดเจ้าอาม

หลังจากที่ครอบครัวได้มีการจัดพิธีสวดพระอภิษฐรรมเป็นเวลาสามคืน
เมื่อวานนี้ค่ะทางครอบครัวได้จัดพิธีชาปนกิจ
โดยมีคนในวงการบันเทิงก็เดินทางมาร่วมไว้อาลัยกันเป็นครั้งสุดท้ายมากมายเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคุณอายอดชายเมฆสุวรรณอาก้อยทาริกา
คุณอาริสลือชา คุณกรุงศรีวิไลคุณสรนันรอเอกวัดค่ะ
รวมไปถึงแฟนละครแล้วก็ภาพยนตร์ของคุณอามานพด้วยนะคะ
โดยอากรุงอาริสแล้วก็อาสรนันค่ะ
บอกว่าวันนี้ตั้งใจเดินทางมาส่งพี่ชายที่รักเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
โดยเฉพาะคุณอาริสบอกว่าแม้ตัวเองจะนับถือศาสนาอื่น

แต่ว่าก็ตั้งใจจะมาแสดงความอาลัยต่อพี่ชาย
แล้วก็อยากให้พี่ชายคนนี้หลับให้สบายค่ะ
ที่ทั้งสามคนจะหันหน้าไปทางเมน
ก็เป็นจุดที่ตั้งร่างอันไร้วิญญาณของคุณอามานพนะคะ
แล้วก็ยกมือไหว้เพื่อเป็นการไว้อาลัยพี่ชายเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ

เนาะเพราะเขาเป็นคนดีครับ
โดยคุณนันทพรลูกสาวคนโตของคุณอามานพ
บอกกับผู้สื่อข่าวของเราว่าพรุ่งนี้จะนำอัฐิของคุณพ่อ
กลับไปอยู่ยังบ้านเลขที่ หนึ่งหกสี่ทับห้าแปด ค่ะ
คือไม่ได้มีการลอยอังคารอะไรนะคะ
เพราะเชื่อว่าคุณพ่ออยากจะกลับมาอยู่ที่บ้านกับครอบครัวมากกว่า
อีกอย่างบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านที่คุณพ่อนั้นอยู่
แล้วก็รักมากเมื่อครั้งยังมีชีวิตนั่นเองค่ะ
ค่ะโหคนไปร่วมส่งดวงวิญญาณคุณอาเยอะมากจริงๆนะคะ